ซุปตาตัวแม่แม่อ้ำกับแม่นุ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะเขามาเจอกันในงานแต่งของสาวบีมาติกา
ก็เลยมีภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้แหละค่ะที่แฟนร้องเฮกันยกใหญ่
ว่านานนานทีจะได้เห็นสองซุปตาเขามาประกบคู่กันทำเอาแฟนคลับเนี่ยเข้าไปกดไลค์กันสนั่นเลยนะคะ
แต่ทั้งคู่จะเมาส์มอยอะไรและจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหมเดี๋ยวรอถามพี่นุ่นนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้พี่นุ่นเคลียร์กันหน่อย
ฟีดแบ็คละครเรื่องใหม่พี่นุ่นเนี่ยเขาบอกว่าไปด้านพระเอกคนใหม่มาจนดังเปรี้ยงป้าง
จะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
น่ารักเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าก็เจอกันแป๊บนึงไม่ได้นานมากค่ะงานแต่งน้องบี
แล้วคนก็เยอะมากค่ะเพื่อนก็สวยเหมือนเดิม
คุยกับอ้ำบอกว่าอยากเห็นละครเขาบอกเมื่อไหร่จะเปิดอะไรอย่างนี้
นางก็บอกว่าไม่ได้เล่นมาตั้งนานอะไรอย่างนี้ไม่รู้เป็นยังไง
ส่วนละครเรื่องล่าสุดกับน้องจอร์ดเป็นไงบ้างคะ?
ฟีดแบ็คดีดีมากเลยค่ะก็ขอบคุณที่คนชอบเนอะ
มันเป็นพล็อตที่ค่อนข้างสมัยใหม่แล้วก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนถูกใจคนใน คนในโซเชียล
ต้องบอกว่ากระแสเรื่องนี้ดีมากนะคะโดยเฉพาะน้องจอร์จเนี่ยถือว่าเป็นการแจ้งเกิดได้อย่างสวยงามเลยนะ
คุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีละครเรื่องใหม่เรื่องไหนให้ได้ติดตาม
แต่นิดนึงอยากถามพี่นุ่นจังเลยว่าสามีไม่ห่วงเหรอคะเลิฟซีนหนักขนาดนี้นะ